คณะครูและนักเรียนโรงเรียนเสริงสางในจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ได้ใช้ศิลปะเป็นสื่อแสดงความอาลัยในหลวงราชการที่เก้า
รวมถึงยังได้สร้างสรรค์ผลงานเพลงภูมิใจที่ได้เป็นลูกพ่อ
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
งานหนักพ่อทำเพื่อลูก ชี้แนวทางที่ ทำให้ได้ลูกจะสานต่อ เป็นคนดีแทนความรักพ่อ
สิ่งเดียวลูกขอเป็นลูกของพ่อองค์ภูมิพ
สิ่งเดียวลูกขอเป็นลูกของพ่อ องค์ภูมิ
นี่แหละค่ะคือเพลงภูมิใจที่ได้เป็นลูกพ่อ
แต่งขึ้นมาจากหัวใจของครูไก่วีรยุทธ์เพชรประภัย
ครูศิลปะโรงเรียนเสริงสางในอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
ที่ก็นำเรื่องราวการปฏิบัติพระราชกรณียกิจ

เอามาร้อยเรียงและบอกเล่าผ่านการขับร้อง

เพื่อให้ชาวไทยได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่
พระองค์ทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวไทยทั่วทั้งแผ่นดิน
มาตลอดระยะเวลาการครองราชเจ็ดสิบปี
โดยได้รับความร่วมมือจากคณะครูผู้บริหารโรงเรียน

สร้างสรรค์ภาพพระบรมศาธิสลักษณ์ด้วยหัวใจที่จงรักภักดี
ภายใต้โครงการร้อยดวงใจสร้างสรรค์ศิลป์
เดินตามรอยเท้าพ่ออัคระศิลปินไทยค่ะ
การสร้างงานศิลปะนี้ผมคิดว่านอกจากจะเป็นงานด้านทัศนศิลป์แล้วนะครับ
ก็คือการวาดภาพพ่อของแผ่นดิน
ผมว่าสื่ออีกทางหนึ่งก็คือสื่อในด้านดนตรีและเสียงเพลงเนี่ย
ก็จะเป็นสื่อที่แสดงออกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ที่จริงแล้วเนี่ยเป้าหมายของเพลงนี้ผมต้องการที่จะสื่อว่า
ทุกคนเนี่ยได้เดินตามรอยพระองค์ท่าน
ได้เดินตามในแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านมาโดยตลอด
หรือแม้แต่คำสอนต่างๆเนี่ยทุกคนก็น่าจะได้ยินได้ฟังแล้วก็ นำไปปฏิบัติแล้วส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเราจะเดินตามรอยพระ
ท่านใช่ไหมครับ ทีนี้ทำอย่างไร เมื่อเมื่อเราคิดแล้วเนี่ย ต้องลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง
ที่เคยบอกว่ารักพ่อ ถ้าเพียงรักแค่บอกว่ารัก

แต่ถ้าเอาความรักความศรัทธาตรงนั้นเนี่ย
แล้วก็เอาแนวทางของพระองค์ท่านมาดำเนินชีวิตต่อ
ผมว่าสิ่งเหล่านี้แหละจะเกิดประโยชน์ต่อทุกคน
แล้วก็ทำให้สังคมไทยประเทศไทยนั้นอยู่รอดและก็อยู่อย่างยั่งยืนมั่นคง
นอกจากนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนท้าย เอ็ม วี นะคะ
มีการแปลอักษรเป็นรูปหัวใจแล้วก็มีเลขเก้าไทยอยู่ข้างใน
แสดงออกถึงความจงรักพักดีแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่จะบอกว่า
ในหลวงราชการที่เก้าจะยังคงสถิตอยู่ในใจตราบนานเท่านานค่ะ